ส่วนคนที่ใช้ชีวิตบนท้องถนนก็ต้องย้ำค่ะ
นอกจากระวังเราระวังเขาระวังถนนก็ต้องอยู่อย่างมีสติด้วยเหมือนกัน
ผู้หญิงคนนี้โพสต์เลยคุณนัทพงศ์เขาบอกเขาขับรถอยู่ดี
แผ่นเหล็กมันปลิวมาจากไหนก็ไม่รู้คุณผู้ชมค่ะแล้วก็ฟาดหัวค่ะ
แผ่นเหล็ก นะ ทะลุ กระจกฟาดหัว
ดูไปพร้อมกันคุณผู้ชมค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายโมงของวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
ที่สะพานหนองบอนตรงนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
คุณสสิค่ะซึ่งเป็นเจ้าของรถเธอบอกเธอขับเก๋งมาตามปกติ
แล้วมันเหมือนกับมีแผ่นเหล็กสีแดงดำปลิวทะลุนะคะปลิวทะลุกระจกหน้ารถ
แล้วมาฟาดตรงศีรษะด้านขวาของเธอนี่ทะลุไปแบบโอ้โห
กระจกทะลุเลยอะนะคะแล้วก็ทะลุไปด้านหลังด้วยนะ
ไม่ใช่กระจกหน้าตรงนี้อย่างเดียวคือมันทะลุไปข้างหลังเลย
เธอก็รีบโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งค่ะตำรวจบอกให้รอประกัน
แต่เธอตอนนั้นปวดหัวมากก็เลยไปโรงพยาบาลก่อน
คุณหมอวินิจฉัยบอกว่าศีรษะได้รับถูกกระแทกนะคะ
แต่โชคดีนะคะกระโหลกไม่ร้าวเอ็กซาเรย์แล้วกระโหลกไม่ร้าว
โอ้โหมันมาจากไหนแล้วมันพุ่งไปแรงแบบนั้นเลยค่ะ
แล้วรถของเธอเนี่ยทำประกันชั้นสองพอไม่มีคู่กรณีนะคะ
ประกันเขาก็ไม่จ่ายเงินช่วยเหลือ มันมาจากไหนนะคะครับ
เดือดร้อนมากจริงจริงรถก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมได้รับความเสียหายตัวเธอก็ได้รับบาดเจ็บ
ก็ไม่รู้จะเอาผิดกับใครคือไม่ได้ติดกล้องหน้ารถไงฮะ
มันก็เลยตรวจสอบย้อนหลังไม่ได้แล้วมันเกิดขึ้นวูบเดียวเลยนะคะ

เพราะฉะนั้นใครที่มีกล้องหน้ารถนะคะผ่านไปผ่านมาในช่วงเวลานั้นนะคะ
สามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้ขอช่วยส่งภาพจากกล้องให้เธอหน่อยนะคะ
กล้องวงจรปิดก็ได้จะได้เอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ตอนนี้คือเจ็บตัวด้วยก็ต้องควักเงินซ่อมกระจกหน้ารถไปด้วย
กระจกหลังยังไม่ได้ซ่อมเพราะไม่มีเงิน
ก็ต้องทนใช้แบบนี้ไปก่อนค่ะ
ที่พ่วงหลังอะมันไม่มีอะไรเลย แล้วตอนที่พี่ขับอะพี่เห็นมันเป็นเหมือนท่อนเหล็กอะค่ะ ก็ทะลุกระจกข้างหน้า แล้วก็มันฟาดหัวพี่ไป ฟาดเสร็จแล้วมันไปทะลุกระจกหลังอะค่ะ อันตรายสุดๆอะคุณณัฐพงศ์
มันทะลุกระจกหน้าผ่านเราแล้วไปกระจกหลังเลยอะนะคะโอ้
คุณภาพชีวิตนะ ค่ะขออีกทีนึงนะคะ
สำหรับสะพานหนองบอนตรงนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
ใครที่มีภาพในช่วงเวลานั้น สิบเก้า กุมภาพันธ์ช่วยส่งมาหน่อยนะคะ ครับ